ขอโทษกับสิ่งที่พี่ได้กระทำล่วงเกินน้ำแข็งไปนะ
เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนาอิสลาม
ชาวมุสลิมเขาก็จะไปละหมาดที่สุเหล่า
แล้วก็จะมีการขอโทษขอโพยหรือว่าเรียกว่ามาอัพ
ถึงสิ่งที่กระทำล่วงเกินกันไปทั้งกายวา
คือผู้หญิงก็จะใส่แบบชุดอลังการกระโปรงยาวแขนยาวคุมผ้าผู้ชายก็จะใส่ชุดโต๊บยาว
เพราะว่าชายกระโปรงที่มันยาวเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้

แล้วน้ำแข็งไปละหมาดตรงดินแดงคุณผู้ชม

เชื่อไหมว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสคือเขาไปกันเจ็บทั้งหมดสามคน แต่มีคนนึงสาหัสน้ำแข็งเห็นสภาพโอ้โหเห็นเลือดปะ เห็น เลือดปะ ใช่ ตรง ปากอะ ใช่ ชุดที่มันยาวๆเนี่ยแหละค่ะชายกระโปรงเนี่ยแหละค่ะมันไปพันกับล้อรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โ ฮโอ๊ย แถว ๆ บริเวณหน้าปาก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม? ฟาดนะ ฟาด โอ๊ย
นี่เกิดขึ้นที่ถนนสายแยกผู้ใหญ่ปลื้มสนามบินนะคะ อยู่ที่นครศรีธรรมราช
อย่างที่บอกไงคนเจ็บสามคนคือมีผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง
ที่เจ็บแบบเล็กน้อยคือผู้ชายกับผู้หญิง
แต่ผู้หญิงอีกคนนึงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้อาการสาหัสเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตรงปากเนี่ยโอ้ยแผลแบบแผลใหญ่แล้วเลือดไหล
เจ้าหน้าที่ก็รีบมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ล้อหลังของมอเตอร์ไซค์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมันมีเศษชิ้นส่วนของกระโปรง
ไปพันติดล้ออยู่แบบนี้
คือคนเจ็บที่ยังพอให้ข้อมูลได้เนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้วันฮารีระยองไง
ของคนมุสลิมก็จะแต่งตัวสวยงามนะชุดยาวนี่แหละ
ทีนี้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมาสามคนจะไปหาญาติไปเฉลิมฉลองอะนะคะ
แล้วชายกระโปรงของคนที่ซ้อนแล้วก็เจ็บสาหัสปลิวเข้าไปในล้อหลัง
รถเสียหลักเลยนะรถล้มคนซ้อนกระเด็นคนละทางเลยค่ะ
กู้ภัยบอกด้วยนะบอกว่าเหตุการณ์นี้นะ

โอ้ยเกิดขึ้นบ่อยมากช่วงวันฮารีรายอเนี่ย
อยากฝากเตือนคนขี่คนซ้อนเพิ่มความระมัดระวังด้วย
แต่ต่อให้ไม่ใช่วันฮารีรยอนะคุณผู้ชม

ก็ต้องระวังบางทีเสื้อกันหนาวพี่เบิร์ต
วันก่อนเสื้อแขนเสื้อยังลงไปพันได้เลย
แล้วอันนั้นเขาไม่ได้ผูกเอวด้วยนะเขาถือไว้
นี่แหละ โอ้ต้องระวังต้องระวัง